คุณผู้ชมครับกรณีของคนขับรถกระบะที่งงงวย
ว่ารถจักรยานยนต์ติดรถของเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่

ลากมานะฮะลากมาโดยที่คนขับรถกระบะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาขับรถกระบะลากรถจักรยานยนต์มาแบบนี้
เกือบครึ่งทางก่อนจะถึงบ้านแล้วนะฮะ
นายสมชายอายุห้าสิบปีชาวจังหวัดลบบุรีขับรถกระบะกลับจากทำธุระ
แล้วก็ไปแวะทานข้าวต้มที่ตลาดสืบสิริพัฒนาหรือว่าตลาดนอก

ก็จอดรถไว้บริเวณถนนบรรทัศน์หน้าร้านวัชระขายรถจักรยานยนต์
หลังทานข้าวต้มเสร็จก็รีบสตาร์ทรถ
ขับรถกระบะออกมาจากจุดที่จอดนะครับ

แต่ปรากฏว่ามารู้อีกที

แต่ว่าหลังจากนั้นคือขับรถไปได้ประมาณร้อยเมตรแล้วนะคุณ ค่ะ
ก็เลยจอดดูเพราะว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ย
ติดคาล้อหน้าซ้ายอยู่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสอบถามไปที่ร้อยเวร

เปิดเผยว่าเบื้องต้นคนขับรถกระบะให้การนะคะว่า
หลังจากขึ้นรถได้ก็รีบสตาร์ทเครื่อง
แล้วก็ขับออกไปจากจุดจอดทันที
โดยไม่ทันได้ดูว่ามีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างหน้า

ที่มารู้ตัวอีกทีก็เห็นรถจักรยานยนต์

และจากการตรวจสอบก็ไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายคนขับนะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบในทะเบียนรถจักรยานยนต์

และหลังเกิดเหตุเจ้าของรถยังไม่มาแสดงตัวเลยนะครับ
เจ้าของรถจักรยานยนต์สีแดงคันนี้เป็นใครฮะ